คุณผู้ชมคะตามมติคณะรัฐมนตรีที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
บาทต่อคนต่อเดือนตั้งแต่ตุลาคมไปจนถึงธันวาคมปีนี้
วันนี้วันแรกที่เงินห้าร้อยบาทเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วมีคุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบห้านะคะที่บุรีรำน้ำตาไหลเลย
เพราะคุณป้าบอกว่าไม่เหลือเงินติดตัวแล้วเลย
พอได้เงินมาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้าร้อยบาทเนี่ยดีใจมากค่ะ
คือตอนแรกทีมข่าวก็เอ๊ะคุณป้าท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เลยพยายามไปคุยไปถามว่าคุณป้ามีปัญหาอะไรไหมให้ช่วยเหลืออะไรไหม

บังเอิญไปเจอจริงค่ะคุณผู้ชมก็เป็นห่วง
พอไปคุยกับคุณป้าคุณป้าบอกว่า
ไม่ได้มีปัญหาอะไรป้าดีใจ
คุณป้าสวรซ่อนกลิ่นนะคะอายุหกสิบ
เป็นชาวตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำค่ะ
คือคุณป้าเนี่ยขึ้นรถกระบะมากับชาวบ้าน
มาดูว่าเงินเข้าไหมตามที่รัฐบาลประกาศว่า
วันนี้เงินเข้าห้าร้อยบาทวันแรกเนี่ยมันเข้าจริงไหม
เพราะป้าไม่เหลือตังค์เลยสักบาทเดียว
หมดแล้วไม่มีแล้ว หมดเลยไม่มีเงินติดตัวเลย
นี่เป็นส่วนที่เขาให้เพิ่มนะฮะ ใช่ค่ะ
มติคณะรัฐมนตรีนะคะที่เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อ
ให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณสิบสี่ล้านคนนะคะ
ก็ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
บาทต่อคนต่อเดือนเป็นเวลาสามเดือน
ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงธันวาคมปีนี้
รวมวงเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทตามที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวกันไปแล้ว
แล้ววันนี้วันแรกที่เงินเข้าคุณป้าดีใจมากจริง

บอกไม่เหลือเงินติดตัวสักบาทจริง
ก่อนหน้านี้ลูกชายถูกเลิกจ้าง ครับ
เพราะพิษโควิดสิบเก้ากลับมาอยู่บ้าน
ลูกอีกคนไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด
ปกติลูกชายส่งเงินมาให้ทุกเดือนแต่ตอนนี้ลูกชายก็ตกงาน
ครอบครัวไม่มีเงินเหลือสักบาทเลยนะคะ
ในบ้านไม่มีอะไรกินแล้วอะค่ะ
มีแค่เบี้ยคนชะลาซื้อข่าวสารจ่ายค่าไฟไปวัน
พอรู้ว่าเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ดีใจมากจริงค่ะ ครับ
ดูเลยจ้ะไม่มีเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะสักบาทก็ไม่มีดูสิเนี่ยไม่มีดีค่ะ มีคนจนอย่างฉันไม่มีสักบาทดีใจจนค่ะ

เบี้ยผู้สูงอายุคุณป้าหกสิบห้าก็ได้เดือนละหกเจ็ดร้อย
ใช่ค่ะนี่คือใช้ทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่าลูกก็ตกงานนะคะ
วันนี้ได้ห้าร้อยเอามาซื้อของ
ใช่ค่ะทีมข่าวก็เลยไปสำรวจบรรยากาศดูด้วยเลยนะคะ
ก็คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนก็จะไปแบบของจำเป็นนะคุณภาคภูมิ
ข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอาไปใช้ชีวิตประคองต่อไป
โห น้องหนูนะดูไว้นะ
ค่ะคนลำบากเขาเดือดร้อนจริงนะ
บางคนนี่ไม่เห็นคุณค่าของเงินเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ยคนที่เขาไม่มีจริงเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดจริง